สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญพามาพูดคุยกับนักแสดงหนุ่มไทยค่ะ
ที่เขาขอไปเดินตามความฝันในอาชีพนักแสดงนี่แหละถึงต่างประเทศเลย
และตอนนี้ก็อยู่กับเขาแล้วนะคะ คุณวินกฤษดากรค่ะ สวัสดีค่ะ

ก่อนอื่นเลยขอเล่าให้ฟังก่อนละกันนะว่าเป็นยังไงมายังไงครับ
ทำไมถึงมาเป็นอาชีพนักแสดงได้คะ ก็จ
จริงก็สนใจอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่เด็กก็คือชอบเอ่อร้องเพลงชอบอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
พ่อแม่ก็ก็ถือว่าโชคดีเขาก็สนับสนุนนะครับ

เรียนในอาชีพเรียนเป็นนักแสดงเลยหรือเปล่าคะ?

แล้วเคยไป cast งานอะไรที่เมืองนอก
ที่เราประทับใจสุดๆเลยไหมที่จะจำได้เลยอะไร
ก็อันที่ใหญ่ๆนะที่แบบว่าอยากได้ม
ตัวตัวนำที่ชื่อฟินนะฮะครับผมค่ะ
ช่วยเล่าบรรยากาศให้หน่อยได้ไหมตื่นเต้นเลย
อยากจะ รู้จริงๆเลยว่านักแสดงเขา cast กันยังไงถึงให้ได้ งานงานหนึ่งขึ้นมา จริงป่ะครับ
แล้วก็เราก็เอาไปอ่านคืนหนึ่งส่วนมากเขาจะให้เวลาแค่วันเดียว อ๋อ
อ่านให้หมดเลยแล้วก็จำมาด้วย
ครับก็คือเข้าไปแล้วก็ในอันนั้นคือจะเป็นกล้องเขาก็อัดเทป
เพื่อที่จะส่งต่อให้ผู้กำกับนะฮะ ครับผมก็ประมาณนั้นจะเป็นประมาณนั้นอ๋อ
ถามนิดนึงภาษาไทยเรียกบ้านๆว่าอยู่ยากไหมที่นู่น
ค่ะที่จะได้งานมาสักที่หนึ่งอะ มัน
ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับคือคือผมได้งานนี้ก็รู้สึกดีใจ
ผมก็แหมก็เสียดายก็อยากได้นะฮะแล้ว
แต่เราก็ไม่เป็นไรก็ถือเป็นประสบการณ์ไปแล้วเราก็ทำ casting งานชิ้นต่อไป
มันก็คือเขาให้บทมาแล้วก็จะเป็นซีนะเรียกว่าเป็นฉาก
คือเขาก็จะให้มาสามฉาก แล้วก็ให้อัด
เราแก้ไขตรงนี้นิดนึง แล้วก็ทำใหม่ อืม
ก็คืออัดไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาคิดว่าเราได้เข้าใจในตัวบทพอควร
บทพูดอะไรแต่พอยังจำได้ ไหม หรือว่าต้อง โอ้ โห สอง

ก็คือถ้าไปดูหนังก็คือตามนั้นเลย
ตามนั้นเลยใช่ไหมคะ ใช่ใช่ใช่
นี่อ่านแล้วแบบอ๋อนี่ไม่ใช่ตัวนำมั้งตามดูตามบทนะฮะ ค่ะ
แล้วก็ดูแล้วเอะใจเอ๊ะเรา cast เรื่องนี้นี่นา
แล้วเขาเป็นตัวเป็นตัวนำด้วยเรา ไป cast ตัวพระเอกเลย อืม
เราก็แหมตกใจแล้วก็ตื่นเต้นเล็กน้อย

ไม่เป็นไรถือว่าเรา มีโอกาสได้ไปแคสนะคะคราวหน้า ครับ
แค่นี้เราก็เข้าตาแล้วแหละนะเพราะ เพราะ ว่ามีโอกาสได้ไป ใช่ ใช่
แล้วตอนนี้ค่ะมีผลงานอะไรบ้างที่ต่างประเทศตอนนี้เลย
ตอนนี้กำลังทำหนังสั้นอยู่ ครับ ค่ะ
ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยกำลังส่งไปยังเอ่อเทศกาลภาพยนตร์ต่าง อื
ก็คือ กำลังดูงานที่เมืองไทย ด้ วยครับ ค่ะ ค่ะ Time is a river that passes me by. It calls like the moon on crystal tides. Lonesome days, sleepless nights will end without a breath of life. Call it forever, but it's no prize. A touch is a chance to feel alive.
และที่สำคัญตอนนี้กำลังจะมีผลงานแสดงละครเวทีเลยค่ะ คุณใช่ครับ
เล่าให้ เราฟังหน่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้ฮะ ครับตอน

ก็ตื่นเต้นเล็กน้อยนะ แต่ก็รู้สึกดีใจภูมิใจ ค่ะอื
ตื่นเต้นหลายอารมณ์ เอ่อ
แต่รู้สึกว่าเราเรามาทำงานตรงนี้รู้สึกว่าเราต้องขอบคุณคุณพอล
ริงๆ เพราะว่าเขา ไปหาผมมาได้ แล้วก็ดึงมา ครับผมของงาน นี้ เออ
อะไรคิดว่าทำไมถึงเขาถึงเลือกเราในการมารับบทตัวนี้บทนำทีเดียวนะคะในละคร เวที เรื่องนี้ใช่ บทใหญ่เหมือนกันนะฮะ
คือผมคิดว่าคุณพอลเขาอาจจะต้องถามเขานะแต่ว่า
ผมคิดว่าเพียงเพราะว่าผมมีประสบการณ์เคยทำงานทางด้านละครเวที
แล้วก็อืมพูดภาษาอังกฤษได้

ได้มาเล่น ตรงนี้ โอ้ แล้วเป็นไงการซ้อม ค่ะ ได้มาเล่นเลยครับ ผมหนักเหมือนกันนะ ครับผมก็ซ้อมทุกวันหกวันต่ออาทิตย์
ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ก็ถือว่าเป็นเหมือนกับเป็นชีวิตประจำวันเลยคือ ซ้อมอย่างเดียว อืม ค่ะ
ค่อนข้าง เอ่อมีความเข้มข้น ว่าอย่างนั้นดีกว่า เพราะว่าตัวบทมันก็ยาก แล้วก็ตัวเรื่องมันก็ ไม่ใช่เรื่องตลกเนาะอืม
มันก็เป็นแบบมีดราม่ามีอะไรคือเราก็ต้องเข้าไปในอารมณ์นั้น มันก็มีความ เอ่อยากแต่ก็รู้สึกว่าเราสนุกกับงาน ค่ะอืม
น่าสนใจทีเดียวอะสุดท้ายแล้วแหละวางตัวเองในอนาคตค่ะในอาชีพนักแสดงเนี่ยว่าตัวเองเนี่ยจะอยู่ถึงจุดไหนจะอยู่ตรงไหนของวงการ อ๋อครับ
ก็คือเอ่ออยากจะทำงานนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ มี งานอะไรสนุกสนุกที่ท้าทาย ผมก็อยากรับมาทำ ที่ไหนก็ได้ครับ ค่ะ อืม
ที่เมืองไทยหรือว่าที่เมืองนอกก็ได้เอ่อก็คิดว่าในอนาคตก็คืออยากจะทำงานอาจจะทำ producing บ้างเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
อาจจะมีกำกับบ้างแต่ว่าตัวนำเลยอยากจะเป็นนักแสดงอยากจะทำอะไร ที่รู้สึกว่าท้าทายตัวเอง อืม
แล้วก็เล่นบทอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อน ครับผม ฝาก ไว้ด้วยครับ อืมโห วันนี้
วันนี้รู้สึกเปิดโลกกว้างมากๆเลยนะคะ ได้มาพูดคุยกันเนาะเกี่ยวกับอาชีพนักแสดง ที่อยู่เมืองนอก ครับ
ต้องผ่านการแคสงานอย่างเข้มข้นเลยแหละนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะที่คนไทยเนี่ยไปสร้างชื่อเสียงถึงเมืองนอกเลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณวินกฤตดากรมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ